โอ้โหอันนี้แบบว่า
ไปมาแล้วแบบโอละพ่อจริงฮะเรื่องนี้
คือคนตอนแรกเมื่อวานนี้มันเป็นโพสต์ใช่ไหมคะ
คือมีดับเพลิงเขามาโพสต์

เขาไปช่วยดับเพลิงไปทำงานนั่นแหละ

ปรากฏพอออกมาปุ๊บโดนตำรวจค้นตัว

เขาโดนตำรวจค้นตัวแบบนักดับเพลิงที่เข้าไปช่วยดับไฟในบ้าน ครับ

เรามาถึงจุดที่เราเข้าไปดับไฟแล้วออกมาต้องถูกค้นตัวกันแล้วเหรอ

อาชีพเราไม่เคยมีส่วนได้ส่วนเสียเลยมีแต่เสียกับเสีย
อาชีพที่ทั่วโลกเขามองว่าคือฮีโร่แต่บ้านเราคือความหวาดระแวง
เป็นผู้ต้องสงสัยเป็นผู้ฉวยโอกาส
พวกเราไม่ได้โกรธอะไรนะแต่ในใจทำไมต้องมองพวกเราแบบนี้
บ้านก็ไม่ใช่บ้านเราคนที่เข้าไปช่วยก็ไม่ใช่ญาติพี่น้องเรา
สิ่งที่ทำเราไม่เคยคิดเรื่องตัวเงินเลยมันคิดไม่ได้จริง
แค่ออกมาคำขอบคุณสักคำหรือน้ำเย็นสักขวด
เราก็ขอบคุณมากและจากไปอย่างสุขใจแล้ว
ไม่อยากให้เกิดภาพแบบนี้ขึ้นอีก
เพิ่มเติมผมไม่ได้มีเจตนาจะให้โพสต์นี้ดังอะไร

ตำรวจก็ถูกร้องขอให้ทำเพื่อความบริสุทธิ์ใจ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ยินยอมเพื่อความบริสุทธิ์ใจ
เพราะมันก็เคยเกิดเหตุของหายในที่เกิดเหตุ
แต่ก็ไม่ใช่จากการกระทำของเจ้าหน้าที่ทุกคน
เข้าใจแต่มันก็แค่รู้สึกลึกว่ามันน่าน้อยใจ
ต่อการมองอาชีพนี้เท่านั้นเอง ครับ
นี่คือโพสต์ที่เขาเหมือนกับเชิงตัดเพาะ
ก็ต้องยอมรับว่ามันก็เคยมีข่าวออกมาเนอะ
กู้ภัยเอ่ยดับเพลิงเอ่ยที่บางทีแบบเอาทรัพย์สินหาย
แล้วคือที่จับได้จริงที่คนเอาไปจริงมันก็มี

คือคนทุกอาชีพมีทั้งดีและไม่ดีถูกต้องไหมคะ
ล่าสุดผู้อำนวยการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ก็ออกมาชี้แจงผ่านเฟซบุ๊กปพบอกว่า
ทางปพขอทำความเข้าใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เนื่องจากมีการกล่าวโทษเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินศูนย์หายเป็นจำนวนมาก

ซึ่งมีการสืบสวนสอบสวนผู้เกี่ยวข้องต่าง
ปรากฏว่าผู้ก่อเหตุคือแม่บ้าน
แม่บ้าน ยกเขาทรัพย์สินไปเกือบหมดบ้านหลังเพลิงสงบ
มูลค่ายี่สิบสามล้านห้าแสนบาท โอ้โห
แล้ววันเกิดเหตุเจ้าของบ้านเขาอยู่ต่างจังหวัด
เหลือแค่แม่บ้านชาวเมียนมาร์และคนดูแลเท่านั้น
พอเจ้าของบ้านกลับมาพอขึ้นไปตรวจสอบพร้อมกับตำรวจ
ทรัพย์สินคืนต่อมาก็สามารถตามจับตัวคนก่อเหตุได้ก็คือแม่
อย่างแยบยนต์สร้างสถานการณ์บิดเบือนความเป็นจริง
และให้การชี้นำไปยังเจ้าหน้าที่ดับเพลิงด้วย

นั่นคือที่มาที่ว่าทำไมตำรวจต้องขออนุญาต
ตรวจค้นร่างกายของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงที่
ออกมาจากบ้านหลังที่เข้าไปดับเพลิงแล้ว

ซึ่งทางทีมสืบสวนสอบสวนสนประเวศเนี่ย

รุปแล้วคือแม่บ้านเป็นคนวางแผนหมดเลย

ใช่แล้วก็ให้การชี้นำว่าเนี่ย

ทำให้ตำรวจต้องเลยต้องผมต้องขออนุญาตจริง

ต้องตรวจสอบแบบคือตรวจร่างกายค้นตัว
ของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงทุกคนที่เข้าไปทำหน้าที่ค่ะ

มันก็เลยกลายเป็นที่มาของโพสต์น้อยใจของเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
และทรัพย์สินทั้งหมดยี่สิบสามกว่าล้านเนี่ย

แล้วก็ตอนนั้นก็คือเป็นคนวางแผนวางเพลิงเสร็จแล้วก็ชี้นำ

แม่บ้านที่ให้การจนนำไปจับโจรได้ก็มี

จริงแต่ก็ไม่เห็นด้วยที่จะไปไปทำกับเขาอย่างนั้นเนาะ

มันมีการให้การชี้นำมันเป็นหน้าที่ตำรวจที่ต้อง
ตรวจสอบสืบสวนสอบสวนเนี่ยเป็นกระบวนการไง

ว่าไม่แน่ใจว่าหน้างานได้สื่อสารกันชัดเจนนะว่า

มันอาจจะลดทอนความเข้าใจคลาดเคลื่อ

นักดับเพลิงก็ทำตามหน้าที่ นะครับ อืม